ไปยิงผู้ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
ได้รับบาดเจ็บนะครับตอนที่เขานั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
กระสุนนี้โดนหน้าขาจนล้มฟุบไปนะครับคนเจ็บเนี่ยบอกว่าต้องแกล้งตายนะฮะ
ถึงรอดชีวิตมาได้ ไม่อย่างนั้นสงสัยไม่รอด
นี่คนเจ็บนะครับกลางดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาสพทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบ แล้วก็พามาส่งโรงพยาบาลนี่นะฮะ
คนเจ็บนี่ชื่อเรวัตชำนาญกิจอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ บ้านอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านหนองคล้าตำบลปริก
ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อสักครู่นี้รูกระสุนที่เข้าหน้าขาไป

ตรงนี้นะฮะ เขาบอกเขาต้องแกล้งตายนะ ถ้าไม่แบบฟุบนิ่งไปเลยเนี่ย
กระสุนเจาะเป็นรูนะฮะ สองสามรูด้วยกันนะครับเพราะว่าเป็นลูกซองนะฮะ
ตำรวจก็ไปสอบปากคำนายเรวัตนะครับนายเรวัตบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
มีคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟไม่ทราบสีแล้วก็หมายเลขทะเบียน
มาจอดที่หน้าบ้าน ช่วงนั้นเขาบอกเขาไม่ทันระวังตัว อยู่ๆคนซ้อนท้ายเนี่ยลงมาจากรถ
แล้วชักปืนมายิงใส่เขา จนล้มฟุบไปก็เลยทำเป็นแกล้งตายนอนแน่นิ่งไป
แบบนอนนิ่งเลย คนร้ายก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยตายแล้วไม่ยิงซ้ำ
พากันขึ้นรถแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปท่ามกลางความมืด
ทางเรวัตเนี่ยเขาให้การต่อนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนะเขาบอกผู้ต้องสงสัยของเขาเนี่ย
น่าจะเป็นผู้ชายคนนึง ที่เคยมีปากเสียงกันหรือเปล่า
เพราะก่อนเหตุก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ยเขาได้โทรไปคุยกับผู้ชายคนนี้
เรื่องที่ถูกผู้ชายคนนี้มากล่าวหามาต่อว่า ว่าตัวของเขาเนี่ยแอบไปมีอะไรกับลูกสาวของผู้ชายคนนี้
จนเกิดการโต้เถียงทะเลาะกันเกิดขึ้นแล้วเรวัตบอกผมเลยตัดสายทิ้งไป
เพราะเหตุนี้หรือเปล่าก็เลยทำให้เขาโกรธเคืองแล้วก็บุกมายิงผม
นี่อันนี้รูกระสุนที่เข้าที่กำแพงบ้านนะฮะ เป็นลูกซองสั้นนะครับมันก็แตกกระจายเป็นหลายจุดหลายรู
อันนี้เรื่องมีปัญหาผมก็คือไม่ได้เที่ยงเด็ดเล่นกันต่างตัวครับ ผมไม่ยอมเลยปนั้นแล้ว ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าแต่เที่ยงแต่คือผมพูดเนี่ยเป็นอยู่ว่าคือเรื่องแฟนกันครับ เที่ยงอะย่อย อันนี้คำกล่าวอ้างของคนเจ็บนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อนครศรีธรรมราชนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับบ้านหลังเกิดเหตุวันนี้ยังปิดเงียบอยู่นะฮะแต่
มีญาติญาติเนี่ยมาเช็ดล้างทำความสะอาดคราบเลือดที่หน้าบ้านไว้
ได้เจอกับเพื่อนบ้านแถวนี้นะครับเขาให้ข้อมูลนะ
เขาบอกว่าไอ้ปมเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เนื่องจากคนเจ็บ
ไปแอบยุ่งเกี่ยวกับลูกสาวของคนที่ก่อเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าตัวของฝั่งของคนที่ก่อเหตุเขาอาจจะแค้นใจก็ได้
ทำลูกของคนที่ยิงนั้นเหรออืมเขาชอบกันหรือว่ายังไงอะ ไม่ไม่ทราบค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องนั้นใช่ไหม อืมแล้วถึงก็แค้นเลย ค่ะ
ซึ่งทำเยอะเย้ยกันเมื่อวานเนี่ยเขานั่งทำ

แต่เดี๋ยวปมสาเหตุแล้วก็คนก่อเหตุตำรวจต้องไปสืบสวนขยายผลต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่จากการตรวจสอบประวัติต่างเนี่ยตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็มุ่งไปที่เรื่องปมชู้สาวไว้ก่อนนะฮะ
คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้ก็กำลังตามตัวอยู่นะครับ
ถ้าตามตัวได้ก็จะมาสอบสวนกันต่อไป